พี่วินเนี่ยถูกจี้อีกแล้วนะฮะ คราวก่อน เป็นเหตุการณ์พี่วินเนี่ยถูกฆ่าปาดคอแล้วก็ชิงรถไปคราวนี้พี่วินเนี่ยเป็นผู้หญิงครับถูกผู้โดยสารเนี่ยจี้ฮะผู้โดยสารเนี่ยจ้างให้เธอไปส่งต่างอำเภอนะพอถึงกลางทางผู้โดยสารเนี่ยออกอุบายขอไปฉี่ข้างทางแป๊บหนึ่ง โอ้ ย
อ่านี่แปลกแล้วอะ โอ้โห แต่กลับมา มาพร้อมกับไขควง จี้ชิงรถเธอไปเลยนะฮะเธอถึงขนาดต้องบนบานศาลกล่าวขอให้ได้รถกลับคืนมานะครับ
นี่แหละฮะ

รูปร่างผอมไม่สูงมากว่าจ้างให้เธอไปส่งต่างอำเภอก็คือที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์
ตกลงกันที่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทแหมเธอก็ขี่ขี่ไป
โดยมีคนร้ายซ้อนท้ายอยู่แบบนี้นะครับมีภาพวงจรปิดจับภาพได้บางส่วนนะครับ
ซึ่งเมื่อขี่ไปถึงคนร้ายก็บอกว่าให้เข้าไปในทางบ่อทราย
จากนั้นก็บอกว่าจอดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวปวดฉี่ปวดฉี่
ขอลงไปฉี่ก่อนหายไปนานผิดสังเกตนะฮะ
พี่พันธุ์เขาก็เมื่อไหร่จะกลับมาสักที
แต่พอกลับมาคนร้ายนะเอาไขควงมาด้วยมาจี้พี่พันธุ์เพื่อจะชิงรถไป
ทีนี้ครับพี่พันธ์เนี่ยโอ้โหใช้กำลังเท่าที่มีนะต่อสู้กับคนร้าย
แต่ก็สู้แรงกับผู้ชายไม่ไหวสุดท้ายคนร้ายได้รถของเธอขี่หลบหนีไปนะครับ
จากนั้นเธอก็แจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือพร้อมยอมรับว่าเสียดายรถจริง
ยังต้องส่งค่างวดอยู่และตอนนี้ไม่มีรถใช้ทำมาหากิน

อยากให้ตำรวจเร่งจับตัวคนร้ายโดยเร็ว
เรื่องต้นตำรวจก็แกะรอยนะจากกล้องวงจรปิด
คาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่อำเภอสตึก
หรือไม่ก็อำเภอพุทธไทยสงฆ์ที่ให้ขี่ไปส่งนี่แหละครับ
ด้านของเพื่อนร่วมวินนะคุณบอกว่าคนร้ายน่าจะเตรียมการไว้แล้ว
เพราะตอนแรกคนร้ายพยายามจะเรียกให้วินผู้ชายไปส่ง
แต่ต่อมาเห็นวินผู้หญิง
คนร้ายเหมือนเปลี่ยนใจทันทีไปเลือกให้วินผู้หญิงไปส่ง
คาดว่าคนร้ายเห็นว่าเป็นผู้หญิงจะลงมือได้สะดวกมากกว่า
เป็นเรื่องของตำรวจและในการตามจับคนร้ายให้เจอนะครับ